ปลวกหลายคนอาจจะเชื่อว่าเออถ้าปลวกขึ้นที่ไหนอาจจะมาให้โชคให้ลาบอ๋อใช่
แต่บางคนบอกอ่ะไม่เอาเปลี่ยนปลวกมันก็เจากินบ้านแล้ว

ต้องบอกว่าที่นี่เขาเลี้ยงปลวกเอาไว้เพราะเห็ดขาย

เราไปคุยกันนะกับคุณครูเจี๊ยบค่ะ
หรือว่านายพงศกรอุปละอายุสี่สิบเจ็ดปี
ครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นครูสอนวิชาการงานและพื้นฐานอาชีพที่โรงเรียนแม่อ้อวิทยาคม

เจี๊ยบก็เก็บเห็ดแล้วก็คุยให้เราฟังว่า
แต่ละปีเนี่ยนะครูเจี๊ยบมีรายได้ปีละหลายแสนบาท
ด้วยการเลี้ยงปลวกเพราะเห็ดโคนยังไงล่ะคะ
เลี้ยงปลวกเพาะเห็ดโคน
งั้นเล่าต่อเลยแล้วกันนะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนคุณครูเจี๊ยบเคยทำนามาก่อนค่ะ
พอน้ำท่วมก็ต้องปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสาน
คือเปลี่ยนพื้นที่ที่มีอยู่มาปลูกอะไรหลายอย่างร่วมกัน
เริ่มต้น จากการ เลี้ยงปลวก เพื่อเพาะเห็ด โคน ขายก่อน ตัวนี้เป็นลักษณะของ จามปลวกครับที่ เราจะมา ทำหัว เชื้อ

เขาก็เลยบอกเออมันน่าจะดีแล้วปลวกเนี่ยก็เอาไปทำประโยชน์อะไรได้อีก
แต่ช่วงแรกลองผิดลองถูกอยู่นาน
ลองไปลองมาเริ่มรู้วิธีการเลี้ยงปลวกอะค่ะ
ว่าจะต้องเลี้ยงแบบไหนให้ได้ผลผลิตที่ดี
จนกระทั่งมาเจอวิธีที่ทำให้ได้ผลผลิตออกมารวดเร็วภายในเวลาประมาณสามเดือนเท่านั้น
แล้วก็สามารถเก็บเห็ดโคนขายได้ทันทีเลยค่ะ
พูดถึงราคาขายนะปัจจุบันกิโลกรัมละสามร้อยบาท
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะครูเจี๊ยบต่อยอดเพิ่มมูลค่ามาทำเป็นชุดแบบนี้
เป็นเหมือนแบบบูเก้ดอกไม้อะคุณ
มีแบบเห็ดตูมเห็ดบานแล้วก็มีฟักทองมียอดฟักทองบวบพริก
ขายเป็นช่อเหมือนดอกไม้ช่อละสามร้อยบาท
จะบอกแบบนี้ว่าเห็ดโคนโอ้โหขายได้ราคาดี
แต่ละร้านเนี่ยเขาจะซื้อไปทำเมนูต่างเนี่ยแต่ละเมนูน่ากินน่าทาน
ใช่ค่ะแล้วมันเพิ่มมูลค่าของเมนูนั้น

แล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าครูเจี๊ยบเนี่ยเขาเปิดศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย
ใครอยากจะเรียนรู้การสร้างอาชีพ
ขอคำแนะนำการเพาะเลี้ยงเห็ดการปลูกการเลี้ยงปลวกนี่นะคะ ครับ
ติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้เห็ดครูเจี๊ยบพารวย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราให้เบอร์โทรเอาไว้เลย
หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เนี่ยนะคะเดี๋ยวนะคะเบอร์โทรนะคะ
ค่ะติดต่อไปได้ที่เชียงรายนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะสองสิ่งนี้มันจะมาผสมผสานกันได้
เชื่อว่าปลวกจะสร้างมูลค่าให้กับเรามากกว่าการไปส่องนะฮะ นั่นน่ะสิ